ใครชอบทานขนมไทยยกมือขึ้นเลย

คุณแม่ต้องเบาเผาของหวานนะ
งั้นเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานจริง นะฮะ ทองหยิบ

แล้วก็วิถีการทำแบบไทยที่ใช้มือแบบนี้ทำ

บอกว่าไม่สะอาดหรือเปล่า
กินขี้มือคนทำนะฮะ คือปกติเวลาเราเห็นตอนที่มันเสร็จแล้วอุ้ยน่าทาน
แต่พอมาเห็นเบื้องหลังบางทีเนี่ยก็เกิดภาพเกิดความรู้สึกแบบนี้
แต่ดิฉันนะนะแค่รู้สึกว่ามันเป็นวิถีปกติอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าพอมีเหตุการณ์โควิดเนี่ย
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น

ถ้าไม่ใส่ถุงมือมันจะไม่กลายเป็นทองหยอดแบบทรงนี้หรือเปล่า

แต่ถ้าไม่ใส่ถุงมืออาจจะถนัดกว่าอะไรอย่างนี้
อยู่ดีก็กลายเป็นดราม่านี่แหละครับ
เกี่ยวกับการทำขนมไทยดั้งเดิมตามแบบโบราณ
หลังจากมีร้านขนมไทยร้านหนึ่งที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ตามขั้นตอนแบบเดิมแบบไทยแล้วฮะ
ใช้มือในการหยิบจับวัตถุดิบเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำทองหยอดทองหยิบฝอยทองเม็ดขนุน
แต่ละอย่างมันออกมาหน้าตาน่าทานเลยฮะ
แต่ขั้นตอนการทำนี่แหละครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
ดราม่าเพราะมีคนเข้าไปตำหนิเข้าไปคอมเมนต์
เรื่องของการไม่สวมถุงมือ
แล้วก็บางคนถึงบอกว่าจะเลิกกินเลย

ถึงจะล้างมือแล้วก็เหอะแต่ก็จะมั่นใจได้ไง

แนะให้ถอดแหวนออกก่อนด้วยนะครับ

เดี๋ยวมันจะมีสารปนเปื้อนมีความสกปรกตกลงไปในขนมนะครับ
ต่อมาเจ้าของคลิปออกมาอธิบายคุณ
บอกว่าเธออายุสี่สิบสี่ปีแล้ว
ที่บ้านทำขนมขายตั้งแต่รุ่นคุณยาย

เธอก็รักอาชีพนี้มากแล้วก็คำนึงถึงความสะอาดเป็นหลัก
ปกติการทำขนมไทยก็ต้องล้างมือให้สะอาด

คนทำอาชีพนี้จะรู้เลยว่าการใส่ถุงมือ
และจับจีบมันจะทำไม่ถนัดเลยคุณ

ไม่ว่าจะเป็นจับจีบหรือจับให้มันเป็นหยอดอย่างนี้นะ

แล้วต้องมาจีบให้มันเป็นห้าจีบเหมือนเป็นดอกไม้

ถูกต้องแล้วมันไม่ติดมันไม่มีเครื่อง
มันไม่มีเครื่องอะไรเลยที่จะทำจีบแบบนี้ได้

นี่ นี่นี่นี่มันจะต้องอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ

บางทีมันจะมีปลายถุงมือที่มันไม่เข้ารูป
ถนัดอยู่ดีมันเหมือนมีอะไรมาแบบขั้นกลางอะนะ ก็ถึงได้บอกมันจะจีบไม่ติดไงคุณคือจีบมันจะไม่สวยนะเธอก็บอกแบบนี้ส่วนเรื่องแหวนเป็นแหวนแต่งงานเธอบอกใส่มาสี่สิบเอ็ดปี
ไม่เคยถอดเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเธอพยายามทำความสะอาดมือนะฮะแล้วก็มีคนมาอธิบายต่อนะครับบอกว่าตามหลัก
เขายังสามารถใส่แหวนแต่งงานทำอาหารได้เลยไม่ต้องถอด
อันนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อนะครับ
อกจากนี้ยังมีคอมเมนต์บอกคือคอมเมนต์จริงมีสองฝั่ง
บางคนก็บอกมันสกปรกบางคนก็บอกเออเปลี่ยนวิถีใหม่ไหม
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการทำขนมไทยแบบนี้
เขาก็ทำกันตามแบบโบราณนะครับ
อีกทั้งขนมไทยมีขั้นตอนที่ละเมียดละมัยปรานีต

และบางทีการใส่ถุงมือทำขนมก็ไม่ได้สะอาดเสมอไป
ก็แปลกดีที่จู่กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับ
บางคนคาดว่าคนที่คอมเมนต์อาจจะเป็นกลุ่มลูกค้า
ที่ไม่เคยรับประทานขนมจากร้านนี้เลยก็ได้
อาจจะไปโจมตีกันอะไรอย่างนี้นะฮะ

ค่ะ หลากหลายประเด็นแน่นอน

สบายใจทานก็ทานไปถ้าไม่สบายใจก็พักก่อน

หรือว่าตัวคนทำเองอาจจะต้องเสนอขั้นตอนอื่นด้วย
เช่นล้างมือล้างนะถูกวิธีล้างบนล้างล่างอะไรเรียบร้อย
มาหยิบจับอะไรเอ๊ะเปื้อนเปลือล้างมืออะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ให้เห็นถึงความสะอาดในทุกขั้นตอนนะฮะ